ช่วงนี้ติดตามเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการพัฒนาท่าอากาศยานของประเทศไทยครับตอนนี้นะครับสนามบินหรือว่าท่าอากาศยานหลักของประเทศไทยทั้งหกแห่งนั้นเริ่มมีการให้บริการที่เต็มขีดความสามารถทำให้บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนต้องมีการเตรียมแผนพัฒนาครับในปีนี้จะมีการเสนอของงบประมาณ

หลังที่ สอง วงเงินประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท รองรับผู้โดยสารเพิ่มขึ้น สามสิบ ล้านคน รวมเป็น เก้าสิบ ล้านคนต่อปี
ส่วนความคืบหน้าของโครงการสุวรรณภูมิเฟสสองครับเดือนสิงหาคมนี้จะเริ่มก่อสร้างอาคารเทียบเครื่องบิน
รองหลังที่หนึ่งนะครับพร้อมกับลานจอดอากาศยานประชิดอาคารและอุโมงค์ส่วนต่อเชื่อมของอาคารผู้โดยสาร
สำหรับแผนการพัฒนาท่าอากาศยานดอนเมืองระยะที่ สาม อยู่ระหว่างการเตรียมแผนรองรับการปรับปรุงอาคารโดยสารระหว่างประเทศ
เนื่องจากว่าต้องปิดพื้นที่ภายในอาคารบางส่วนแต่เชื่อว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อการให้บริการ
แผนการพัฒนาท่าอากาศยาน หก แห่งในความรับผิดชอบของททรวมเป็นวงเงินกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน ล้านบาท
บอร์ดทอทอนุมัติแล้ว หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน ล้านบาท คาดว่าอีกประมาณ สามหมื่นสองพัน ล้านบาทจะเข้าสู่กระบวนการขออนุมัติได้ภายในปีนี้ครับ